สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องหลายเรื่องที่เรารู้ๆกันอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าออกมาจากปากบุคคลสำคัญสำคัญ เรื่องนั้นก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
ระดับพาดหัวข่าวได้ เมื่อวานนี้เห็นหัวข่าวชิ้นหนึ่ง
เขาพาดหัวว่า รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ ถ้าโหวตแพ้อยู่ไม่ได้
ชวนห่วงกฎหมาย งบประมาณ นี่ ชวนที่ว่านี้ก็คือชวนหลีกภัย
ประธานสภา ท่านพูดว่ายังไงครับ
รวมถึงการ พิจารณากฎหมายต่างๆโดยเฉพาะ การพิจารณาร่างพรบงบประมาณ
รายจ่ายประจำปี ถือว่าเป็นหน้าที่ของสสที่ต้องร่วมกันพิจารณา
และยิ่งเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำก็ต้องทำให้ดี
การที่ร่างพรบงบประมาณจะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็มีผลต่อรัฐบาล
หากแพ้ก็จะทำให้รัฐบาลนี้อยู่ไม่ได้นี่เห็นไหมครับ
คือความหมายในทางปฏิบัติเนี่ย ความหมายก็คือว่า
งบประมาณในแต่ละปี หลังจากรัฐบาลทำแล้วว่าจะใช้เงินไปทางไหนยังไง
รัฐบาลต้องนำเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อให้ผู้แทนราษดรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ย
พิจารณา ว่าที่รัฐบาล ทำพรบงบประมาณกระทรวงนั้นได้เท่านี้
เอาไปใช้แต่ละกรมยังไงกระทรวงนั้นได้เท่าไหร่
แต่ละกรมเอาไปทำอะไรรายละเอียดมีหมด
ไม่ใช่ว่าอยู่รัฐบาลทำแล้วเอาไปใช้ได้
ต้องเอามาขออนุมัติจากสภา ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชน
เอาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาเรียกว่าวาระรับหลักการ
รับหลักการก็คือว่าที่ทำมาเนี่ยสภาผู้แทน รับหลักการไหม
ฉะนั้นวาระรับหลักการเนี่ยเขาเรียกว่า นัดแรก
ถ้าสภารับหลักการเกินครึ่งหนึ่งของสสทั้งสภา
ก็สองร้อยห้าสิบกว่าคนสองร้อยห้าสิบคนขึ้นไปก็แปลว่าทั้งสภารับหลักการ
แต่ถ้าในสภา
เสียงรับหลักการไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ ก็แปลว่าตัวแทนของประชาชน
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่เห็นด้วยกับการจัดทำร่างพรบ.
งบประมาณนี้ ก็แปลว่า ไม่ผ่านการรับหลักการ
ไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่คุณชวนบอกว่า
ถ้าไม่ผ่านการรับหลักการ อยู่ไม่ได้

คุณเอางบประมาณมาขออนุมัติขออนุญาตจากประชาชน

แล้วประชาชนเห็นงบประมาณแล้ว
อย่างนี้ไม่ถูกต้องเขาไม่อนุมัติ ให้งบประมาณผ่าน
อันนี้ในวงการเมืองถือว่าเรื่องใหญ่
การโหวตแพ้พรบงบประมาณ
หรือคนที่เห็นด้วยในหลักการไม่ถึงครึ่งหนึ่ง

เป็นเรื่องที่รู้รู้กันมาตั้งนานแล้ว
ถามว่าแล้วพรบงบประมาณเนี่ย
เขาจะเอาเข้าสภาเมื่อไหร่
อ้าวนี่แหละครับเร็วนี่แหละ
ตั้งรัฐบาลเสร็จเมื่อไหร่ต้องรีบทำ
ซึ่งตอนนี้เขาทำกันอยู่แล้วในส่วนของข้าราชการประจำ
รัฐบาลต้องนำเข้าสภาเร็วๆนี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่างบประมาณใหม่เนี่ย
ต้องอนุมัติต้องทำให้เสร็จภายในเดือนกันยายน
หนึ่งตุลาคมเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่
นี่แหละพอเปิด ตั้งรัฐบาลได้
รัฐบาลก็จะต้องนำพรบงบประมาณ
เข้าวาระที่หนึ่งวาระรับหลักการ

ก็จะเข้าสู่วาระของการตั้งกรรมธิการวิสามัญ
เขาจะเชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้องเชิญกระทรวงคลัง
เชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้องเชิญสอสอฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
มานั่งอยู่ในกรรมธิการวิสามัน
เพื่อพิจารณาเนื้อหาในรายละเอียดอีกทีนึง
ว่าที่รัฐบาลและสำนักงบทำมานั้นเนี่ย
ตรงไหนที่ไม่เหมาะสม

ตรงไหนไม่ควรจะอนุมัติ

แต่ว่าควรจะตัดทอนลงมาหน่อย
เขาจะไปพิจารณากันในรายละเอียด

กรรมธิการไปถกไปเถียงไปลงมติกันแล้ว
ก็เอาร่างที่ผ่าน
ที่ไปปรับปรุงไปแก้ไขนั้นแล้วเนี่ยเอากลับมาในสภาอีกรอบนึง
เอามาให้ตัวแทนของประชาชนดูว่านี่แต่ละกระทรวงเนี่ย

วาระสาม ฉะนั้นคำตอบก็คือว่า ตั้งรัฐบาลเสร็จเจอเลยครับเรื่องพรบงบประมาณ แล้วถ้าพรบงบประมาณเสียงไม่ถึงครึ่งหนึ่งรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ก็แปลว่ารัฐบาลนี้ มีด่านหินรออยู่ข้างหน้าแล้ว ถามว่าโอกาสที่เสียง ไม่ถึงครึ่งเนี่ยเป็นไปได้ไหม ตอนนี้รัฐบาลมี
เสียงอยู่สองร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยห้าสิบสี่ เอาเป็นว่าถ้าสสห้าคน ไม่มา
ประชุมมาประชุมไม่ทัน หรือไม่โหวตให้ หรืองดออกเสียงหรืออะไรก็ตามแต่
รัฐบาล จะมีเสียงไม่ถึงครึ่งทันที ในการรับหลักการงบประมาณ ก็จะเป็น
อย่างที่คุณชวนว่าคืออยู่ไม่ได้
เห็นไหมครับว่านี่คือด่านหินที่รออยู่แล้วถามว่าโอกาสเป็นไปได้ไหม
รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแบบนี้ เกินอยู่ห้าเกินอยู่สี่เสียง เกิดมีอะไรขึ้นมาห้าเสียง
ไม่มาประชุมหรืองดออกเสียงไปทันที โอกาสเป็นไปได้ไหมก็ทำไมจะเป็นไปไม่ได้
ท่านติดตามข่าวมาในอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีเสียงหึมหึมห้ำห้ำ และสุดท้ายก็มาก็ไปตามแก้ตามเคลียร์โผล่ขึ้นมาตรงไหนตามไปเคลียร์จุดนั้น
ก็ดูเหมือนว่าเรียบร้อย แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ความไม่พออกไม่พอใจโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ และต้องตามไล่แก้กันอย่างนี้ตลอด
รัฐบาลที่เสียงปริ่มน้ำแบบนี้ บรรดาสสเขารู้นี่ครับ ว่าถ้าเขารวมกลุ่มกันได้เท่านั้นเท่านี้คน แล้วเขาก็ร้องเพลงขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
ต้องรู้สึกจริงๆครับ เพราะว่าสี่เสียงห้าเสียงเนี่ยก็ทำพิษรัฐบาลได้ นี่คือสิ่งที่คุณชวนหยิบมาเตือนว่า
ยืนยันเหมือนเดิมว่าเป็นผลพวงของรัฐธรรมนูญ วิจิตรพิสดาร ที่เขียนให้ คนที่จะตั้งรัฐบาลเนี่ย เรียกว่า ฝืนตั้งรัฐบาลทั้งทั้งที่ฝืนธรรมชาติ
เพราะคิดว่าโหวตนายกได้ก็เป็นตั้งรัฐบาลได้แม้มีเสียงสองร้อย ห้าสิบกว่าเสียงสองร้อยห้าสิบสี่เสียงก็เดินหน้าตั้งรัฐบาลได้
ถ้ารัฐธรรมนูญไม่เป็นอย่างนี้ ที่ผ่านมา มีเสียงเกินครึ่งสองร้อยห้าสิบสี่เสียง ไม่มีใครกล้าตั้งรัฐบาลหรอกครับ
แต่ว่าเอาละเมื่อรัฐมนูลเปิดช่องไว้อย่างนี้ก็ต้องเจอปัญหาอย่างนี้
นี่คือสิ่งที่คุณชวน คุณชวนตั้งข้อสังเกตและฝากเตือนไว้
ฟังไม่ฟังก็ก็คอยลุ้นกันต่อไปเถอะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของคืนนี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ